วันนี้ข่าวเย็นไทยรัฐเราไปดูกันก่อนที่จังหวัดแพร่นะคะ
มีชายอายุสี่สิบเก้าปีเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
เสียมเนี่ยไปฟาดใบหน้าแม่ที่นั่งอยู่ที่หน้าบ้าน
จากนั้นไม่พอยังใช้จอบสับเข้าไป

คือสาเหตุเกิดจากหลอนเพราะว่า

แล้วก็หลอนว่ามีคนจะมาทำร้ายอะนะคะทางญาติบอกว่าสงสัยจะไม่ได้กินยาต่อเนื่อง
เลยเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมาค่ะตำรวจสภพระธาตุช่อแฮพร้อมด้วยแพทย์โรงพยาบาลแพร่
และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบเหตุหญิงถูกทำร้ายเสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สาม
ตำบลป่าแดงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะคะ ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
บริเวณหน้าบ้านชั้นล่างก็พบนางอ้นนามสมมุติอายุหกสิบแปดปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนเก้าอี้ไม้เลยนะคะ
ใกล้กันค่ะพบกับมีจอบหนึ่งเล่มและเสียมอีกหนึ่งเล่ม
และเหล็กขอหนึ่งอันตกอยู่ทุกชิ้นเนี่ยเปื้อนเลือดเต็มไปหมดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน ผู้ที่ก่อเหตุค่ะ
คือนายกล้องนามสมมุติอายุสี่สิบเก้าปีเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
หลังเกิดเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหนตำรวจสภพระธาตุช่อแฮควบคุมตัวเอาไว้นะคะ
ซึ่งเบื้องต้นผู้ก่อเหตุยังคงให้การวกวนอ้างบอกว่าแม่นี่แหละ
พยายามจะมาทำร้ายเขาก็เลยใช้เสียมฟาดแล้วใช้จอบสับที่ใบหน้าจนเสียชีวิต
ตำรวจก็เลยนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะคะ นายพิชิตวางแผนอายุ สี่สิบเก้า ปี
เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ค่ะเขาเล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีห้า
เขาได้ยินเสียงดังคล้ายกับมีคนทุบอะไรสักอย่างอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ตัวเองกับภรรยาก็เลยออกมาดู พบว่าผู้ก่อเหตุกำลังทำร้ายแม่อยู่ที่หน้าบ้านนะคะ
แต่ไม่กล้าเข้าไปห้ามเพราะรู้ว่าเขามีอาการทางจิตประสาทอยู่
หลังก่อเหตุยังเห็นเดินร้องเพลงวนไปวนมาอยู่ในบ้านก็เลยรีบแจ้งตำรวจบอกว่ามาตรวจสอบหน่อยค่ะ
ก็เลยฆ่าก่อนนี่นะคือคือลูกเบาของแกน่ะเป็นคนลูกประสาทอยู่แล้ว
ว่ามันเนี่ยนี่แน่พอนี่พอดีได้เจ้าแฟนผมลุกมาประมาณสี่ห้า
ลูกม้ากับมหันเป็นวิ่งเอาไม้อย่างหัว
ก็เลยกลับเข้าไปบ้านกลับไปอู้กันสองคนนั้นนะ
ก็ได้ยินเสียงบุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บนี่แน่
ด้านญาติของผู้เสียชีวิตนะคะบอกว่าผู้ก่อเหตุอาศัยอยู่กับพ่อแม่และน้องชายรวมสี่คน
พ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็อยู่ในห้องค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุมีอาการป่วยทางจิตประสาทรักษามานาน
เคยทำร้ายร่างกายพ่ออยู่หลายครั้งด้วยนะคะ
ขณะที่เกิดเหตุน้องชายนะออกไปทำงานก็เลยปล่อยให้พ่อกับแม่อยู่กับพี่ชายที่บ้าน
ว่าสาเหตุเกิดจากไม่ได้กินยารักษาอาการอย่างต่อเนื่อง
ก็เลยเกิดอาการคลุ้มคลั่งถึงขั้นลงมือก่อเหตุดังกล่าวขึ้นนะคะ